ผู้ชมฮะเหตุเกิดแถวแถวตลาดห้วยขวางคือ มีทางม้าลายอยู่ ค่ะ

เพราะว่ายังข้ามมาไม่ครบทุกคนเลย

ใช่ พยายามจะข้ามไปโอ้โหยังดันต่อมา
ไม่เห็นหรอกคุณผู้ชมคิดว่ายังไง
คือถ้า ถ้าเป็นพี่นะ
ถ้าพี่เป็นคนขับรถคันนี้เนี่ย
ถ้าภาษารถเขาเรียกว่ามานอกกระจก
คือมองกระจกข้างแล้วไม่เห็น

จุดที่เขายืนแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
คือคนขับรถก็ควรจะหันมอง

พี่เบิร์ตแต่ดูทรงเหมือนกับเขาเพิ่งเคลื่อนตัวออกป่ะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็หยุดรอเขาก็หยุดให้แล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกำลังแตะคันเร่ง

แต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้นั่นน่ะ
น่าจะเป็นเสียงจากมอเตอร์ไซคันนี้คุณผู้ชมฮะ
ขับผ่านพอดีตรงนี้ในซอยประชาสงเคราะห์สามสิบหก

คนที่มาดูคลิปนี้ต่างก็สับเละฮะ

ตั้งแต่แรกแล้วก็มาจอดทับทางมาลาย

คนอื่นก็ต้องจอดให้พ้นจากทางมาลัย
โซนแดงต้องจอดพ้นไปแต่นี่จอดมาล้ำมาหน่อย

ซึ่งถ้ามองอย่างไปทำเออหรืออาจจะเป็นจุดอับสายตาพอดี

ก็เลย เคลื่อนรถผ่านไปสุดท้ายก็ยังชน
อีกหนึ่งจุดคือพี่จะไม่หยุดเปิดกระจกมาขอโทษหน่อยเหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าสถานการณ์เขาลดกระจกมา
แล้วแบบพยักหน้าให้แบบขอโทษครับก้มหัวให้
เขาจะทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นไหม

คือจังหวะที่คือมีกลุ่มคนเดินผ่านไปแล้ว
ครับแล้วก็ไม่ทันมองแล้วพอเห็นมอเตอร์ไซค์ผ่านไปด้วย
ก็คิดว่าเออรถคงเคลื่อนกันออกไปหมด
แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามต้องดู

แจ้งตำรวจดีกว่า จะได้มีค่าปรับด้วย

ดีไม่ดีอาจถึงขั้นพักใช้ใบขับขี่เลยนะ
จอดเกยมาบนทางม้าลายแล้วนะ